คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนนแล้วเนี่ย
มันมักจะเกิดอาการหัวร้อนเกิดขึ้นเสมอ

พากันร้อนไปกันใหญ่ล่าสุดค่ะ
ผู้ชายคนนึงเขาไปจอดรถเอาไว้คือจะรีบพาลูกที่กระดูกแตกไปหาหมอ
แต่ว่าจุดที่เขาจอดมันผิดกฎจราจร
จอดย้อนทางจอดไม่ชิดขอบทาง
ยังจอดในที่ห้ามจอดคือมันผิดไปหมดเลยนะคะ
ตำรวจจราจรเขาก็มาทำหน้าที่ก็เขียนใบสั่งเพื่อจะเสียให้เรียกค่าปรับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจค่ะ
ทั้งด่าตำรวจหยาบคายทั้งท้าตำรวจบอกว่า

ถอดออกสิชุดน่ะเดี๋ยวมาต่อยกันตัวต่อตัวนะ คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ถอดแล้วมาไทยผมดีบ้างพี่อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณไปโรงพักแล้วเดี๋ยวคุณไปนี่นี่ไปโรงพักแล้วเดี๋ยวคุณจะได้
คุณก็ได้ไปจัดขึ้นขึ้นเวที คุณได้จัดขึ้นเวทีนะครับ นะอันนี้ คุณคุณไปจัด คุณอย่าชี้หน้านะครับ อ่า อ่า คุณคำพูดคำพูดนี้นะฮะท้าตำรวจนะครับต่อ พอพอพอพอจะไป หาหมอต่อ มันต่างกัน
นี่คือพฤติกรรมของผู้ที่กระทำผิดแล้วไม่ยอมรับนะฮะ
นะฮะ

มีการท้าทายนะครับ นะครับรถทะเบียนนี้นะครับ นะครับ
คือคลิปเนี่ยเป็นคลิปสั้นนะคะ
เป็นช่วงจังหวะที่เริ่มมีอารมณ์ใส่กันแล้ว

เกิดขึ้นด้านหน้าโรงพยาบาลราชบุรี
ดาบตำรวจเนี่ยโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก

ชายคนนี้จอดรถผิดกฎจราจร
เขาก็เลยไปออกใบสั่งให้เสียค่าปรับ
ข้อหาจอดรถไม่ใช่ขอบทางด้านซ้าย
จอดย้อนทางแล้วก็จอดรถในเขตห้ามจอดขาวแดง
ทำให้ผู้ชายกับผู้หญิงที่มาในรถคันนี้ไม่พอใจ

ซึ่งชายในภาพกับภรรยาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้มาจอดตรงนี้เล่นนะ

ไม่ได้จอดเล่นจอดเพราะมีธุระ
ตำรวจก็แจ้งกลับไปว่าแต่ว่าจอดตรงนี้มันไม่ถูกต้อง
ลองดูจากรถคันอื่นที่เขาจอดกันสิ

แต่อีกฝ่ายก็โวยวายหยาบคายไม่เลิกนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าลองมีลูกบ้างสิจะเข้าใจ
ส่วนแม่เด็กเองก็ช่วยพูดด้วยอีกแรงนะคะ

ทำไมไม่ฟังกันบ้างเลยเออะอะไรก็ถ่ายรูป

ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองราชบุรี
ซึ่งดาบตำรวจวิเชียนเนี่ยดังนะ

เพราะเป็นตำรวจจิตอาสาชอบช่วยงานสาธารณะ
แล้วก็เคยได้รับรางวัลตำรวจดีเด่นจากตำรวจภูทรภาคเจ็ดด้วย
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองราชบุรีบอกว่า
ชายเจ้าของรถเนี่ยมามอบตัวต่อตำรวจแล้ว
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลแขวงจังหวัดราชบุรีวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันนะหัวร้อนเนี่ยบางที
ถ้าเราคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วเกิดพลั้งปาก
หรือว่าเกิดทำอะไรที่มันผิดพลาดไปเนี่ย

ใช่ฮะก็เป็นโทษนะครับหมินประมาทตามกฎหมายเลยเนี่ยนะครับ